ขณะที่ประเทศไทยนั้นกำลังเผชิญกับภาวะน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับ
ที่รัฐเกรลักษณ์ของอินเดียเองก็เผชิญกับน้ำท่วมรุนแรง
มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่าสามร้อยห้าสิบศพนะครับ
ตอนนี้มีผู้ประสบภัยที่ต้องอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงกว่าเจ็ดแสนคน
ท่ามกลางความวิตกกังวลถึงเรื่องโรคระบาดที่จะมาซ้ำเติมผู้ประสบภัย

นี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอินเดียโรยตัวลงไปรับเด็กน้อย
ก่อนจะอุ้มไว้ข้างตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์และส่งถึงมือแม่ได้อย่างปลอดภัย
การช่วยเหลือที่ทุลักทุเลผ่านเชือกที่โรยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์
กลายเป็นเรื่องปกติของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในรัฐเกรละของอินเดีย
ในพื้นที่ที่เข้าถึงยากลำบาก
ส่วนในบางพื้นที่มีการนำเรือมาแล่นบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำ
เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ซึ่งจากการประเมินเชื่อว่าน่าจะมีผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามบ้านเหลืออยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน
นี่เป็นผลพวงจากภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี
ในรัฐเกระละของอินเดีย
หลังช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต
เกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมและดินถล่มหลายจุด
ภัยพิบัติรอบนี้ทำให้มีประชาชนกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น คน
ต้องมาอาศัยศูนย์พักพิงชั่วคราว
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุด
นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูมรสุมเมื่อเดือนพฤษภาคม
พุ่งไปกว่า สามร้อยห้าสิบ ศพ

ผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งหนึ่งของยอดผู้เสียชีวิตนี้
มาตายในช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ช่วงสุดสัปดาห์ในนาเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดีย
เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่ประสบภัย
ซึ่งจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่า
น้ำได้ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเป็นวงกว้าง ซึ่ง
รัฐบาลกลางของอินเดียได้สั่งการให้ทหารลงพื้นที่ช่วยค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่น รัฐบาลประเมินว่าความเสียหายรอบนี้
ตีเป็นมูลค่าสูงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ซึ่งตัวเลขอาจจะสูงกว่านี้
เพราะความเสียหายยังไม่ยุติ
แม้จะมีรายงานว่าระดับน้ำในบางพื้นที่เริ่มลดลงแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์อุทธกภัยในรัฐเกรละจะดีขึ้น
โดยล่าสุดมีความกังวลใหม่ถึงโรคระบาดที่จะตามมา

มีศูนย์พักพิงบางแห่งในจำนวนกว่า ห้าพันหกร้อย แห่ง
ขาดแคลนแม้แต่อาหารและน้ำ
ที่ยังไม่เพียงพอกับผู้ประสบภัย จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน